ชกได้ผมชกไปแล้ว เดือดเลยค่ะ
ศึกนี้ระหว่างแดดดี้ปุ่นสิทา ครับ

โอ้โหคุณผู้ชมเป็นดราม่าพักร่วมที่เกิดขึ้นจริงนะ
เพราะอะไรล่ะมีการโต้กันไปมา
ฝากหนึ่งไปออกรายการ ไปออกรายการออนไลน์ ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็โพสต์ในเฟซบุ๊คแบบรัวเหมือนกันค่ะ

แล้วเรื่องนี้ทางด้านคุณหมอชนน่าน
หัวหน้าพักเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ที่พักนะ
ก่อนจะประชุมสัมมนาว่าที่สอสอของพัก
คือจริงมันเป็นประเด็นมาตั้งแต่รายการข่าวสดออนไลน์
ที่ไปคุยไปวีดีโอคอลในรายการ
กรณีที่คุณปุ่นสิทธาถาม
ว่าจะจับมือกันอยู่ไหมต่อให้ไม่ได้เป็นพักฝ่ายรัฐบาลก็ตาม
ทีนี้ค่ะทางฝั่งคุณหมอชนน่านบอกเลยนะ

สต์ทำไมอะว่า พูดลับหลังทั้งที่ดื่มกินด้วยกันมาใส่ร้าย ไปหาว่าผมเนี่ยรับบรีฟมาจากใครมา นี่ถ้าเกิดว่าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้นะ

ทีนี้ก็เลยมีการตำหนิต่อหน้าคุณหญิงสุดารัฐไป
ว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมมันไม่มีมารยาท

เพราะว่าคุณหญิงสุดารัฐก็ได้ขอโทษแล้ว
ถ้าพักแกนนำไม่จัดการเรื่องนี้
พักร่วมรัฐบาลอยู่ในร่องในรอยเนี่ย
เห็นเขาสำคัญเห็นผมไม่สำคัญ

ไม่ให้พักก้าวไกลต้องเลือกพักใดพักหนึ่งหรอก

ถ้าเกิดเขานึกได้แล้วก็ขอโทษมันก็จบ

หลังจากที่คุณหมอชนน่านสัมภาษณ์เสร็จนะ
สีหน้าดูแบบดูไม่พอใจดูแบบมีอารมณ์อะค่ะ
แล้วตอนที่กำลังเดินออกจากวงสัมภาษณ์เนี่ย
มันมีช็อตสั้นที่นักข่าวของเรา
คุณตายสิริวัลบอกว่าประโยคนี้ประโยคนี้
ท่าทางคุณหมอขึ้นมากเลยลองฟังดูค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะถ้าชกได้ผมชกแล้ว

ใช่แต่เขาก็บอกนะ
บอกว่าเหมือนกับว่าช็อตนั้นเป็นช็อตที่นักข่าว

เลเวลความเดือดของหมอชลน่านเนี่ยประมาณไหนเออหมอชลน่านก็เลยบอกว่า
เดือดขนาดที่ว่าคือผมไม่พอใจขนาดที่ว่าถ้าเกิดชกได้อะ
ชกแล้ว อันนี้คือวัดเลเวลความเดือด ตามที่นักข่าวถามให้ฟัง อ๋อ ครับ
เฉย ฟังคุณหมอชนน่านแล้วมาฟังด้านนาวากาตรีสิทธาบ้างดีกว่า
คู่ขัดแย้งครับบอกว่าไม่ได้อยากจะแซะไม่ได้อยากจะยุแยงให้พรรคใดพรรคหนึ่งมีปัญหากันนะ
แต่เจตนาของเขาคือไม่อยากให้มีใครปล่อยมือกัน อยากให้เหนียวแน่นกัน
ก็ขอโทษ คุณสิทธายังยืนยันว่าอยากให้พรรคก้าวไกลจับมือกับพรรคเพื่อไทย
เพื่อตั้งรัฐบาลเพราะเป็นรัฐบาลในฝันของประชาชน
แต่ถ้ามองว่าพรรคไทยสร้างไทยของเขาเนี่ยทำให้ไม่พอใจจะไม่ให้ร่วมรัฐบาล
ให้เป็นฝ่ายค้านเขาก็ยินดีแต่ยังยืนยันนะจะโหวตให้ทั้งสองพรรคเป็นรัฐบาลเช่นเดิม
หรือถ้าอยากให้ไทยสร้างไทยไปร่วมรัฐบาลแต่ไม่เอาเขาแล้วอะไม่เอาคุณสิทธาแล้วอะ
เขายินดีจะออกจากพรรคไท ยสร้างไทยได้เลยนะ เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ โอ้โ ฮ
ค่ะ ต้องการส่งสัญญาณไปทางนู้นไม่ได้ส่งสัญญาณถึงเพื่อไทยเลย
แล้วคุณหมอชนน่านไม่ได้โกรธผมนะครับวันแรก

ก็คือก็คือไปคุยกันก็ยังคุยปกติดีอะไรดีใช่
ในเมื่อมันจะกลายเป็นการเอาชนะค้าคานกันเนี่ยคนที่ถอยคือผม

แล้วจริงผมบอกตรงเลยว่าผมอยากให้สองพักนี้ร่วมกัน
เพราะมันเป็นรัฐบาลในฝันที่ประชาชนต้องการ
แต่ถ้าผมทำอะไรที่ไม่พอใจ
จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไทยสร้างไทยไม่ต้องร่วม

ถ้ามองว่าแบบจะเอาไทยสร้างไทยไปร่วม
แต่ไม่ผมผมออกจากไทยสร้างไทยได้ แต่ขอให้มันเดินหน้าได้แค่นั้นเอง โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วนะว่าต้องการส่งสัญญาณถึงใครยังไงนะคะแต่ทีนี้ค่ะทางด้านนาวากาศตรี
แต่ขอให้มันเดินหน้าได้แค่นั้นเอง
จัดการหน่อยดูแลหน่อย ใช่ข้อความในโพสต์เขียนว่าอะไร
ร่วมรัฐบาลเท่ากับแต่งงานกันเป็นครอบครัว

ประชาธิปไตยมองว่าแปดพรรคเหมาะสมแล้วก็ลงตัวที่สุด
บอกว่าถ้าเกิดมันล้ำจนทำให้ไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะ
แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคค่ะบอกว่าคนรักกันเป็นแฟนกัน
แล้วคิดเกินเลยไปก็ต้องถอยหลัง

ต่อไปนี้ไม่ล้ำเส้นไม่เร่งไม่บีบคัน
เรามาเดินหน้าต่อแบบพอดีพอดีไปด้วยกันนะครับ
เอาจริงถ้าเกิดเห็นโพสต์นี้ ของคุณปุ่น อืม

เพราะว่ายอมถอยโอเคจะไม่ทำแล้วล่ะ

แต่ว่าช่วงนี้แดดดี้สิทธาเขา

วันก่อนเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตไมโครมา
แล้วก็ช่วงบ่ายมีการโพสต์อีก
อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
ว่าอะไรสำคัญไปกว่า
แค่รักกันเอาแค่นี้พอ นะครับครับ
ไม่ใช่เสียงไม่ดีเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์
เป็นเพลงของพี่เอกธเนศวรากุนุเคราะ

โอ้โหเนื้อหามิวสิกวีดีโอนี่เศร้ามาก

คือที่ฉันทำวันนี้
ฉันไม่ได้ทำแค่แค่แบบว่า
เรารักกันเรามาเป็นครอบครัวแบบที่เขาเขา
ไอ้นี่กันแต่ว่าอีกหน่อยเนี่ยเธอจะรู้ว่า เข้าใจนะ
ฉันทำไอ้ฝั่งประชาธิปไตย

ฉันทำเพราะอะไรนี่ผมแปลให้ นั่นแหละฮะ ช่วงบ่าย ใช่ นี่ในช่วงบ่ายใช่ไหมที่พี่เบิร์ต โพสต์แล้วก็ร้องมาเป็นเพลงอะนะตอนค่ำๆโพสต์อีกรอบค่ะถึงบอกไง
ว่าฝั่งแดดดี้สิทธาเนี่ยเขาก็มีความเคลื่อนไหวตลอดเหมือนกัน

บอกว่าพักไทยสร้างไทยพูดชัดเจนมาตลอดนะ
ว่าเรายินดียกมือสนับสนุนให้พักเพื่อไทย
พักก้าวไกลได้จับมือกันตั้งรัฐบาล
ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาล
หากต้องการเสียงของไทยสร้างไทยเข้าร่วมรัฐบาล
แต่ติดขัดที่ตัวผมเนี่ยผมยินดีลาออกจากพักในทันที
แปลว่ามีการย้ำว่ายินดีจะลาออกจากพักในสองรอบแล้ว

โพสต์หลังจากที่มีประโยคว่าชก ได้ชก ชกได้ชก
แม่จบไหมเนี่ย

จะจบยังไงคือเรานำเสนอสองฝั่งนะ

คือมุมหนึ่งคุณผู้ชมลองนึกนะลองนึกว่าตัวเองเป็นหมอชนน่าน
อยู่ทางฝั่งพักเพื่อไทยโดนจี้ถามอยู่นั่นแหละ
นี่ตอบเป็นรอบที่ห้าร้อยสอง ห้าร้อยสามแล้วอะ
ส่วนฝั่งคุณสิทธาเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจไง